สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามกับผมชนะเดชพิรัตนมงคลนะครับ
คืนนี้ไปเริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวของศึกการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่สี่สิบสี่
ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับซึ่งก็ยังคงชิงชัยเหรียญทองกันอย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่า
การขันอย่างเป็นทางการจะเริ่มในวันที่สิบสองธันวาคม
ผลการแข่งขันในวันนี้เป็นอย่างไรติดตามได้จาก
คุณวรบัตรอรุณพักดีผู้สื่อข่าวกีฬาไทยรัฐทีวี
รายงานมาจากจังหวัดนครสวรรค์ครับ ฟันดาบชิงชัยวันแรกที่หอประชุมมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ชิงกันสองเหรียญทองไฮไลท์อยู่ที่ฟอยบุคคลหญิงในรอบชิงเป็นการดวลกันเองของสองนักดาบทีมชาติ
ทาจันสุวรรณสินจากชลบุรีดีกรีเหรียญทองแดงประเภทบุคคลซีเกมครั้งล่าสุดที่สิงคโปร์และก็แชมป์เก่าสามสมัยซ้อนในรายการกีฬาแห่งชาติเจอกับชิดชนกลิ้มวัฒนะ

จากกรุงเทพมหานครเกมนี้

ประสบการณ์และความเก่าก็ไล่แทงทำแต้ม

สิบห้าต่อเก้า คว้าเหรียญทองไปครองได้

ส่วนเหรียญทองแดงนั้นเป็นของนวลจันทร์พิมพ์แก้วจากสระบุรี
และสิรินทนณฑีธรจากชลบุรี

คือโชคดีปีนี้เขาเอาสามที่ในโซนเอเชีย
ซึ่งก็ถือว่าปุ๊ยก็จะมีโอกาสมากกว่าทุกครั้ง
ทุกครั้งจะได้แค่หนึ่งครั้งอะค่ะหนึ่งที่แต่ครั้งนี้ได้สามที่
ก็ตั้งเป้าก็คือเหมือนว่าจะพยายามทำให้ดี

รอบชิงระหว่างปันทวิทย์ชำเจริญ
นักดาบดีกรีทีมชาติไทยในชุดเหรียญทองซีเกม

เจอกับเหรียญทองแดงซีเกมครั้งล่าสุด
นะครับก็คือทางนพัฒน์เกลื่อนเพชรซึ่งเป็นรุ่นพี่ทีมชาติจากลบบุรีครับ
สุดท้ายนั้นเป็นทางปันทวิทย์ชนะไปได้แบบสุดมันครับ
พร้อมกับคว้าเหรียญทองเป็นสมัยที่สามและเป็นเหรียญทองแรก
ให้กับทัพนักกีฬาจากเมืองหลวงกรุงเทพมหานคร
เหรียญทองแดงนั้นเป็นของธันวาจันปิดกจากนครสวรรค์
และสุพศชวาลานรมิตรจากกรุงเทพมหานคร

เกาหลีใต้ก็โชว์ฟอร์มเฉียบเลยครับ
โยนได้ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด แต้ม
คว้าเหรียญทองแรกให้กับจังหวัดนครราชศรีมา
โดยชนะเจ้าโจ้ยานพลลาบอาภารัฐ

ขณะที่เหรียญเงินเป็นของอาทิตย์รัชเชงจากสระบุรี
และเหรียญทองแดงเป็นของจังหวัดนครราชศรีมา
จากบดินเลิศพิริยะสกุลกิจ
ไปที่การเตรียมความพร้อมวันนี้ครับ
นายสกลวรรณพงศ์ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย

คณะกรรมการอำนวยการแข่งขันกีฬาแห่งชาติ

เพื่อรับทราบความพร้อมของจังหวัดเจ้าภาพ

ส่วนกรกฐนั้นได้แจ้งเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจสารต้องห้าม
ให้กับนักกีฬาซึ่งจะเข้มงวดเป็นพิเศษ
โดยนายนัทธวุฒิเรืองเวทรองผู้ว่าการการกีฬาฝ่ายกีฬาเป็นเลิศ
และวิทยาศาสตร์การกีฬากล่าวว่า
จะดำเนินการควบคุมการใช้สารต้องห้ามในช่วงของการแข่งขันแบบเข้มงวด
และจะดำเนินการในสามเรื่องคือ
การให้ความรู้เรื่องของสารต้องห้าม

และการลงโทษนักกีฬาและผู้เกี่ยวข้อง
จากนี้ยังมีการแจ้งเรื่องของการประชุมหัวหน้าคณะนักกีฬา
ที่จะมีขึ้นในช่วงเช้าของทุกวัน
ตั้งแต่เวลาแปดโมงถึงเก้าโมง

จังหวัดนครสวรรค์จะจัดการแข่งขันได้ดี
และมีมาตรฐานอย่างแน่นอน
ความพร้อมที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดของบรรดานักข่าวนะครับ
นั่นก็คือการเปิดศูนย์สื่อมวลชนหรือว่า

ทางคณะอนุกรรมการประสานงานสื่อมวลชน
ก็จัดเตรียมอุปกรณ์การทำงานให้กับสื่อมวลชน

พร้อมกับอินเตอร์เน็ตความเร็วสูง
เครื่องปรินเตอร์และโทรศัพท์ห้าหมายเลข
เพื่ออำนวยความสะดวกในการทำงานให้กับบรรดานักข่าว

จะรองรับสื่อมวลชนได้จากทุกสำนัก